ไหนคุณรายงานข่าวเรื่องสวไปแล้ว

ที่เด็กเขาทำที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเมือง

มันหนักกว่าเสียงของประชาชนอีกฝั่งหนึ่ง

และเป็นตำรวจระดับรองผู้กำกับนะ

คือเป็นความคิดความอ่านที่เด็กเขาสะท้อนความคิดเห็นกับ

เป็นพานไหว้ครูคือเมื่อวานนี้นะมีหลายโรงเรียนครับจัดวิธีการไหว้ครู
นี่อันนี้คือเป็นพานที่เหมือนเป็นประเด็นดราม่าเห็นไหม

ฝั่งที่หนักกว่าคือฝั่งที่เขียนว่าสองร้อยห้าสิบสว
แล้วก็ฝั่งที่สูงคือเบากว่าคือเสียงของประชาชน

ก็นี่แหละฮะเป็นพานที่เมื่อวานนี้มีคนแชร์เยอะมากในโลกโซเชียลนะครับ

เวลาต่อมามีข้อความส่งผ่านทวิตเตอร์ว่า
ตำรวจได้เข้ามาในโรงเรียนชุมพลพลพิสัยจังหวัดน้องคาย
สั่งให้นักเรียนไล่ลบโพสต์ภาพพานไหว้ครูออกให้หมด

มีการตั้งคำถามว่ามันเป็นกิจกรรมของเด็กไหว้ครู
ทำไมทหารตำรวจต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ทีมข่าวก็สอบถามไปยังภูมิในการโรงเรียนชุมพลพลพิสัย
ได้คำตอบว่าพานไหว้ครูดังกล่าว
ทำมาเพื่อประกวดความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนักเรียนชั้นมหก

ซึ่งเป็นห้องนักเรียนเรียนดีของโรงเรียน
แล้วก็มีภาพนี้ไปโพสต์ในสื่อโซเชียล

จากนั้นเนี่ยมีตำรวจเข้าไปถึงในโรงเรียนครับ
ไปพบกับนักเรียนที่ทำผ่านทั้งสองคนนะ
ครูที่ปรึกษาด้วยแล้วก็ขอความร่วมมือให้ลบภาพผ่านไหว้ครูนี้ออกให้หมด
นักเรียนก็ลบตามคำขอของตำรวจแล้วก็ทหารที่ส่งเข้าไปนะครับ
ขณะที่นักเรียนชั้นมหกทับสองที่ทำพานไหว้ครูห้าคนบอกว่า

เหมือนแบบเหมือนบุกเข้าไปหาเขาแบบนี้เขาก็กลัว
ลบหลู่ใครพานที่ทำนั้นเป็นรูปตาชั่ง
เป็นการสื่อถึงเสียงของประชาชนที่เลือกสอสอ
เท่าเทียมกันกับเสียงของสวที่มีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน
เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้
ชอบสิ่งที่น้องพูดว่ามันคือความจริงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน เออ
แล้วก็อีกหนึ่งพานคือพานรูปอนุสวรีประชาธิปไตย
น้องบอกว่าเจตนาหลักก็คือว่ารักและเคารพอนุสวรีประชาธิปไตย
อยากให้ทุกคนยึดมั่นในประชาธิปไตยไม่อยากให้ใครมาทำร้าย
คือคุณต้องยอมรับว่าการเมืองตอนนี้มันเป็นกระแสมันเป็นเทรนด
ไม่ว่าใครที่ไหนอยู่ตรงไหนเขาก็คุยกันเรื่องนี้
แล้วอย่างที่เราบอกว่ามันแสดงว่าเด็กเขาสนใจการเมืองตั้งแต่เขาเรียนมัธยมเลย
ทีมข่าวก็เลยสอบถามเรื่องนี้ไปทางพันธุ์ตำรวจเอกภูวิทย์สิริพาณิชย์ครับ
เป็นผู้กำกับโรงพักโพนพิสัยเขายอมรับว่ามีการส่งตำรวจเข้าไปในโรงเรียนจริงๆ
แต่เป็นการเข้าไปตรวจความเรียบร้อยตามปกติเท่านั้น
พานไหว้ครูแปลกหลายอันหลายอย่างเลยไปยืนดู
แค่อยากเห็นว่ามันเป็นยังไงเขายืนยันว่าเขาไม่ได้สั่งหรือไปข่มขู่ให้นักเรียนลบภาพออกจากโซเชียล
แต่อย่างใดอันนี้เป็นฝากฝั่งของตำรวจนะฮะ
ส่วนช่วงเย็นวันเดียวกันพันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบก
ออกมาชี้แจงเหมือนกันเพราะว่าเรื่องมันร้อนไปถึงกองทัพ

ว่าคุณสั่งหรือเปล่าหรือคุณกลัวว่าเด็กนั้น
มีความคิดทางการเมืองที่แปลกออกไปหรือเปล่า

ทบไม่เคยสั่งการให้เรื่องดังกล่าวเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ระดับพื้นที่
และก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

การแสดงออกทางการเมืองเป็นเรื่องปกติ
เป็นสิทธิ์และเสรีภาพตามรัฐธรรมนูล
การที่ทหารเข้าไปแทรกแซงถึงโรงเรียนเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
พักอนาคตใหม่จะตั้งกระทู้ถามผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทันที
สัปดาห์หน้าในการประชุมสภาผู้แทนราชดร
เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมประชาธิปไตย
ต้องไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่รัฐ
ละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก

เพราะประเทศนี้เป็นของพวกเราทุกคน

เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมว่าในสภาสนุกแน่
ใช่ค่ะก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่มันสะท้อนออกมาสำหรับเรื่องของการไปตรวจจับ
เรื่องของพานไหว้ครูที่น้องแสดงออกมาสะท้อนสังคมเนี่ยนะคะ
คือเด็กตัวเล็กนิดเดียวกับเด็กก็เอาเหรอ?
นั่นสิแล้วต่อไปเด็กเขาจะกล้าแสดงความคิดเห็นอะไรออกมาอีก

ก็มันต้องเป็นการเปิดกว้างนะในแง่ของความคิดสร้างสรรค์ต่างนานา
แล้วก็สิทธิและเสรีภาพด้วยนะคะ